เปิดปากกับภาคภูมิ
ค่าจ้างที่ตกลงกันเนี่ยสองล้านห้าหมื่นบาท
และตอนหลังก็ได้มามีเพิ่มงานพวกทำกำแพง
แล้วก็เปลี่ยนวัสดุจากอิดมวลเบาเป็นอิดแดงเนี่ย
รวมค่าว่าจ้างทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
เบิกเกินไปเนี่ยเกือบเกือบหกแสนค่ะ
เริ่มเบิกเงินเกินงวดงานอ้างภาระโน่นนี่นั่น
อ้างเรื่องลูกไม่สบายอ้างเรื่องโควิด
อ้างเรื่อง ติด ติดเบิกงวดเงินธนาคารไม่ได้จากบ้านอื่นอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ผู้เสียหายที่เรารวมกลุ่มกันได้เนี่ย
มีอยู่ที่ประมาณ สิบสาม รายนะคะ
ไม่ใช่แต่กลุ่มเรานะคะที่โดนผู้รับเหมาเนี่ย
ทิ้งงานหลอกเอาเงินไปแล้วก็ไม่ทำงาน
ยังมีอีกหลายคนมาก
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราคุยกันใน
เรื่องที่มีผู้เสียหายที่เขากำลังสร้างบ้านสิบกว่าคนที่เขารวมตัวกันนะครับ
แล้วมาร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือทางด้านคดีและอยากให้เป็นคดีตัวอย่าง
เพื่อไม่ให้ผู้รับเหมาที่เขาไปเจอมาเนี่ยไปทำแบบนี้กับใครอีก ผู้รับเหมา
เหล่านี้บอกกับเราว่า เขาถูกปล้นบ้านเลยนะฮะ อ่าผู้เสียหายเหล่านี้บอกว่าถูกผู้รับเหมาเนี่ย
ปล้นบ้านถูกผู้รับเหมา มาทำลายความฝันของเขาที่อยากจะมีบ้าน จ้างมาสร้างบ้าน
สุดท้ายสร้างไม่เสร็จ แล้วทิ้งงานแล้วหนีไปเลย เป็นผู้รับเหมารายเดียวกันหมดเลยนะครับ
ที่มาสร้างบ้านให้กับสิบสี่หลังณขณะนี้ ปัญหาก็คือว่า หลังจากที่เกิดปัญหาตรงนี้แล้วตรงบ้านของเขาเนี่ย
แล้วเขามารู้ว่าอุ๊ยมันมีตั้งตั้งหลายหลังอะไม่ใช่แค่เขาหลังเดียว รวมตัวกัน ไปแจ้งเรื่องนะต้องการขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานหลายหน่วยงาน
หน่วยงานนี้บอกให้ไปหน่วยงานนั้นหน่วยงานนั้นบอกให้ไปอีกหน่วยงานหนึ่ง อีกหน่วยงานหนึ่งบอกให้มาหน่วยงานนี้
แล้วก็ วนย้อนกลับมาแบบนี้ วันนี้เขาเลย อยากจะมาเจออยากจะมาพูดอยากจะมาคุยกันผ่านทางเปิดปากกับภาคภูมิ
เพื่อจะถามว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาควรจะไปทางไหนใครจะช่วยเขาได้บ้าง แล้วทำยังไงไม่ให้ผู้รับเหมาที่ทำกับเขาเนี่ยไม่ไปทำกับคนอื่นอีก
เดี๋ยวผมจะมีทนายเกิดผลแก้วเกิดมาแนะนำเรื่องของทางคดีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับทางหน่วยงานต่างๆด้วยว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเขาควรจะไปทางไหน
และแน่นอนว่าอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิเป็น สองผู้เสียหายบ้านสองหลังจากสิบกว่าหลังที่เขาเจอเหตุเหมือนกันนะครับทั้งสองท่านอยู่กับผมที่นี่นะฮะก็คือพี่นิกับพี่ยุ่นนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เห็นบอกนี่ฝันพังทลายเลยเหรอฝันอยากจะมีบ้าน ใช่ครับ ใช่ค่ะ อะเดี๋ยวผมไล่ตรงนี้ก่อน จุดเริ่มต้นก่อน คือผู้รับเหมาที่ที่พี่นี่กับพี่ยุ่น ได้เล่าให้ฟังกันเนี่ยแล้วแล้วเราเชิญมาคุยกันในวันนี้เนี่ยนี่คือ เจ้าเดียวรายเดียวเลยใช่ไหมสำหรับผู้รับเหมาคนนี้ เขาเป็นอะไรเป็น สามีภรรยาเป็นสองคน ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเขาบอกเป็นสามีภรรยากัน

นครปฐมครับ ครับ นครปฐม ตัวบ้านแบบบ้านต่างๆรวมแล้วทั้งหมดราคาถ้าบ้านเสร็จเท่าไหร่ฮะ ถ้าบ้านเสร็จรวมกำแพงด้วยนะครับตัวตัวบ้านน่ะสามล้านกว่า ใช่ครับมีต่อเติมครับมีต่อ เติมอะไรพวกนี้รวมแล้วสามล้านกว่าบาทถ้ากำแพงต่างหากอีกเก้าแสนห้าครับ ใช่ครับ ตัวบ้านสามล้านกว่า อืม ให้เขาทำกำแพงให้ด้วย เนื้อที่บ้าน

สี่ล้านใช่ ไหมถ้าเป็นราคาจริงนะ ถ้าเกิดว่าเบิกกันเสร็จแล้วสร้างเรียบร้อย ได้แค่นี้นะขณะนี้เนี่ย เขาเบิกเงินพี่ยุ่นไปแล้วเท่าไหร่ ใช่ครับใช่ครับ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับ แล้วหายไปเลย คือถามว่าหายไปเลยไหมเขายังยังติดต่อได้แต่ค่อนข้างยากมากอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้น ถ้ามีการเบิกเงินเมื่อไหร่ อืม

งานผมเกินไปชั้นสองแล้วนะจริงๆแล้วอะ ก็เลยพอไม่ให้ปุ๊บงานผมก็เริ่มสะดุดพอเริ่มสะดุดทีนี้เนี่ยเขาก็อ้างว่าฝนตก ฝนตกทำไม่ได้พอทำไม่ได้ เขาเอาคนงานออก เพราะ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ช่วงสะดุดแล้วเอาคนคนงานออกนี่คือช่วงไหน จำได้ไหม ช่วง ประมาณน่าจะเป็นเดือนเดือนแปดเดือนเก้ามาฮะเดือนแปดเดือน เก้าไม่แน่ใจใช่ใช่ สิงหา กันยา แสดงว่าสิงหากันยานี่อ่าหายละเริ่ม เริ่มเริ่มไม่ได้ละ อ่า เอาคนงานผมเนี่ย

กันเรื่อยมาจนสิ้นปีหกสี่เนี่ยพอต้นปีหกห้าเราบอกว่าไม่ได้แล้วนะคือคุณจะทิ้งเราไปนานขนาดนี้มันไม่ได้แล้วต้องกลับมาทำก็เริ่มติดต่อกันใหม่ว่า เมื่อต้นมกราหกห้าบอกคุณต้องเข้ามาแล้ว พอพอมกราหกห้าก็เริ่มติดต่อกัน พอจะเริ่ม จะเข้างานเนี่ยประมาณกุมภามีนาเนี่ยเขาเอาคนงานเข้ามา เข้ามาที่บ้านห้าหกคนเลยมามามารื้อของแล้วก็ขอเบิกเงิน เบิกเงินบอกว่าหนูจะทำต่อแล้วพี่เบิกเงิน
ก็ด้วยความดีใจอยากได้แค่บ้าน ให้เงิน พอให้เงินไปปุ๊บสองสามวันคนงานหายไปอีก ใช่ใช่ ครับ นี่คือบ้านพี่นี้ นะ บ้านพี่นี้เนื้อที่สองร้อยตารางวาใช่ไหมฮะถ้าเป็นเนื้อที่นะแต่ตัวบ้านคือตรงนี้ แบบบ้านตรงนี้กำแพงด้วยไหมพี่นี้ ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกำแพงด้วย ทั้งหมดนี่สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ใช่ค่ะ อันนี้คือราคาราคาเต็ม นะถ้าเกิดเบิกจ่ายแล้วก็สามารถที่จะสร้างจนเสร็จ ร้อย เปอร์เซ็นต์ ใช่ ค่ะจนเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เขาเบิกพี่นี้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ที่จ่ายเงินให้เขาไป เฮ้ย อันนี้สองล้านเจ็ด แต่ผู้รับเหมาขอเบิกนู่นเบิกนี่เบิกเพิ่ม เป็นสามล้านสี่ และได้แบบนี้ ซึ่งมันยังไม่เสร็จแน่นอน แต่ อันนี้น่าจะสัสามล้านเกือบสามล้านสี่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไม่เสร็จแน่นอน กเท่าไหร่กี่สิบกี่เปอร์เซ็นต์ คือมันได้แต่โครงสร้างเพราะในบ้านไม่มี
อะไรนะคะสุขภัณฑ์ก็ไม่เสร็จกระเบื้องก็ไม่เสร็จหลังคาก็ไม่เสร็จ อ๋อคือคือแบบเนี้ยอาจจะดูเหมือนเห็นว่าขึ้นมาเยอะ แต่ความจริงแล้วด้านในเนี่ย ใช่ ไม่มีอะไรเลยประตูแต่ละห้องก็ไม่มีเลยสุขภัณฑ์ไม่มีเลยระบบน้ำระบบไฟไม่มีเลยและที่สำคัญระบบไฟต้องรื้อใหม่หมดเพราะไม่กล้าใช้เพราะว่าเอาผู้รับเหมามาดูเนี่ยคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันถ้าคนสี่คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันอันตรายนะถ้าคุณขืนใช้ไปแล้วบ้านจะติดแอร์

กันเขาอยู่อเมริกา อ้าวเอาเป็นว่าของพี่นี้ เสียไปสามล้านสี่ ได้บ้านที่มันเป็นออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างที่เห็นเนี่ยน่าจะสักประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะ ของพี่ยุ่นเสียไปล้านหก ถึงห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าก็ไม่รู้แค่แค่คานกับเหล็กโผล่ขึ้นมาหน่อยมี รั้วอีกนิดนึง หใช่ค่ะ ใช่แค่คิดว่าแค่นั้นอะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ลังจากนั้น ทั้งคู่นะฮะ

ติดต่อว่าจ้างผู้รับเหมามาสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าผู้รับเหมานี่มาปล้นบ้านมาทำลายความฝันเขาซะแล้ว นะจุดเริ่มต้นของการจ้างงานต่างๆเนี่ยฟังกันไปแล้วนะฮะพี่นิกับพี่ยุ่นนะครับตอนนี้ทนายเกิดผลแก้วเกิด มาอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิด้วยนะครับสวัสดีทนายเกิดผลครับสวัสดีครับ จะได้ขอคำปรึกษาเรื่องของคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ กันเพราะว่านี่ผู้เสียหายเขาบอกโอ้โหตอนนี้เขาก็งุนงงสงสัยหมดแล้วว่าเขาจะไปทางไหนดีนะฮะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงก่อนผมคุยกับพี่
ตัวผมเองผมคิดอย่างนั้นเพราะว่าในในรูปแบบภาพที่เขาลงไว้มันมีมุมหนึ่งที่มันเป็นเขียนเหมือนเป็นภาพหนึ่งอะฮะ
เขาจะมีเขาจะมีเหมือนมีโลโก้อะไรอยู่อยู่ ถ้าใครเอาภาพนี้ไปออกยืนยันผิดกฎหมายอะไรประมาณ
ภาพแบบบ้านของเขาก็จะมีโลโก้อยู่นิดนึง เป็นสัญลักษณ์เขา
แต่ถึงเวลาเซ็นสัญญากันจริงจริงว่าจ้างงานเนี่ย เป็นส่วนตัว เป็นส่วนตัวครับ ใช่ครับ
โดยเขาจะเป็นสามีภรรยา นะฮะทีนี้ พี่นิบอกว่าพอมันเกิดเรื่องเนี่ย ใช่ครับ
ก็พยายามที่จะไปเรียกร้อง ขอความเป็นธรรมหรือว่าแจ้งเรื่องแจ้งความร้องเรียนต่างๆนานา

คือตัวเองเนี่ยเบื้องต้นเลยก็ไปที่สถานีตำรวจพื้นที่ก็ไปแจ้งความว่าขอให้ตำรวจมารับแจ้งความว่า
แล้วก็ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเบื้องต้นตำรวจตำรวจก็บอกว่าเป็นคดีแพ่ง
ตำรวจรับได้แค่บันทึกประจำวันถ้าอยากจะได้เรื่องก็ให้ไปไปร้องเขียนคำร้องที่ศาลเลย
ทีนี้การที่ไปร้องที่ศาลเราก็มองดูแล้วว่าเราจะมีเวลาไปตามไหมหรือเราต้องใช้ทนายซึ่งมีค่าใช้จ่าย
ทีนี้ก็ได้มาปรึกษากันในกลุ่มว่าเราจะไปที่ไหนกันดีก็เลยไปที่กองปราบ

ใช่ค่ะรวมตัวกันได้สามคนแต่ว่าก็จะมีบ้านอื่นที่เขาฝากเอกสารไปด้วย
แล้วก็ได้มีการคุยกับเจ้าหน้าที่ที่กองปราบทางเจ้าหน้าที่ที่กองปราบเขาก็ได้แนะนำว่าคือมันเป็น คดีแพ่ง
กองปราบไม่สามารถรับเรื่องได้ให้ลองไปร้องที่สคบดูนะ

สคบก็ไปเจ้าหน้าที่แนะนำว่าถ้าสมมุติว่าทางคุณมาร้องที่สคบสคบก็จะรับเรื่องไว้ให้
และก็จะเรียกเขามาเจรจาก่ายเกลี่ยตกลงค่าเสียหาย

ถ้าประชาชนอยากจะได้เร็วกว่านั้นก็แนะนำให้ไปสาร
พูดเหมือนกันทีนี้เราก็คือด้วยความกุ้มใจแล้วหมดเงินไปเยอะแล้ว
ในการที่เราจะจ้างทนายเราก็ลองหาทางออกที่ว่าพึ่งหน่วยงานของรัฐ
ก่อนก็เมื่อวานนี้ก็ไปศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมก็คุยเหมือนกันอีกว่า
ของของที่ไหนฮะศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมที่กรุงเทพเลยค่ะ
ของ ใช่ใช่เจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่า อืม กระทรวงมหาดไทย
ศูนย์ดำรงธรรมก็รับเรื่องไว้ได้แต่ถ้าประชาชนอยากได้เร็วนะ
ลองไปกระทรวงยุติธรรมดูสิ ใช่ กระทรวงยุติธรรมอีก อะ
กระทรวงยุติธรรมก็ไป ใช่ไป ไปด้วยกัน ไหม ไปอีกนะ ก่อนที่จะขึ้นคำร้อง
เขาบอกว่าลองปรึกษาทนายดูไหม อ่าลองปรึกษาทนายดูก่อน
ก่อนที่จะเขียนคำร้องก็มีการไปคุยกับทนายทนายก็บอกว่า
คือถ้าประชาชนเนี่ยเคสแบบนี้มันคือคดีแพ่ง คดี เป็นทนายของศูนย์น่ะเหรอพี่
คือเป็นเป็นทนายที่เขาจะมีนั่ง ให้คำปรึกษา
เขาคอยให้คำปรึกษาใช่เขาบอกว่าคือมันเป็นคดีแพ่งอะถ้าฟ้องไปการฟ้องแพ่งก็
ก็ฟ้องได้ตามแพ่ง ถ้าอยากจะฟ้องแพ่งให้มันเร็ว
ถ้าฟ้องโดยการมายื่นคำร้องไว้เนี่ยก็ต้องรอเวลา รอไปรอมาก็รอไปทำใจรอ
แต่ถ้าอยากได้เร็วกว่านั้นก็ให้ไปจ้างทนาย การจ้างทนายเนี่ย
คือค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้าการถ้าทนายอะ
ก็ลองปรึกษาแต่แต่ละคนดูบอกว่า ฟ้องก็เป็นฟ้องคดีแพ่ง
ถ้าฟ้องคดีแพ่งแล้วเราจะได้อะไรจากการฟ้องแพ่งสมมุติว่าเขาขอบอกว่า
เขาจะเข้ามาทำเราจะกล้าให้ทำไหมคือเราไม่กล้าให้ทำ
เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาก็คือบ้านไม่ได้มาตรฐานอ่า
สองในเมื่อคนเราไม่ คือบาดหมางใจกันมากขนาดนี้
ส่วนหนึ่งเขาก็ไม่พอใจเราอยู่แล้วที่เรามาออกสื่อ
แล้วมีการพาดพิงถึงเขาเตือนภัยในสังคมถึงเขา
เขาย่อมไม่พอใจเราถ้าถ้าสมมุติสคบเอ่อ
ไก่เกลี่ยให้เราบอกว่าเขาขอมาทำบ้านให้เราเพื่อลดต้นทุนของเขาเนี่ย
ตัวเราเองยอมรับไม่ได้ที่จะให้เขามาทำเพราะเรากลัวค่ะ
กลัวที่จะให้เขาทำส่วนถ้าเรียกร้องเป็นเงิน
ตอนนี้ผู้เสียหายทั้งสิบสี่หลังเนี่ยในความเป็นจริง
เขาจะมีเงินที่ไหนมาผ่อนให้เราแล้ว แล้วระหว่างทางเนี้ย
พี่นี่พี่ยุ่นค่ะหลังจากที่เขาทิ้งทิ้งอะอ่า
แล้วเรารู้ว่าโอ้โหบ้านเราไม่ไปต่อแล้วเนี่ย
ได้คุยกับเขาไหม ทุกวันนี้ยังคุยยังติดต่อเขาได้ไหม
ไม่ครับไม่ไม่คุยแต่ว่าคือเจตนาของของสองคนนี้นะคะ
เหมือนเขามีความชำนาญในการทำพวกเนี้ยเขาไม่ได้กลัวเลยนะคะ
ว่าบ้านไหนจะไปแจ้งความไม่ได้กลัวว่าใครจะไปร้องเรียน
ยังไงยังไงคือประมาณเขาก็ใช้ชีวิตปกติ
ไม่ได้มี ความเดือด ร้อนไม่ไม่ได้ว่าที่จะ กลัวว่ากฎหมายจะเล่นงานเขาได้มีการลงTikTok อ้าว
สมมุติถ้าเกิดพี่นี้พี่ยุ่นโทรไปตอนนี้
เขาเขาจะรับสายไหมเขาก็รับสาย อืม หรือเขาจะคุยไหม เพราะว่าผมไม่เคยโทรหาอีกเลยตั้งแต่วันนั้นที่ตัดกัน
อาจจะเป็นเบอร์เราเป็นเบอร์เจ้าของบ้านสิบสี่หลังเนี่ย
เขาอาจจะรับหรือไม่รับไม่รู้แต่คนอื่นโทรไปอะ
โทรได้แน่นอนสมมุติว่าจะติดต่อเรื่องงานเนี่ย
ติดต่อได้ไหมติดต่อได้ค่ะ แสดงว่าระหว่างระหว่างทางเนี้ย
ก่อนที่จะไปหน่วยงานต่างแล้วก็หน่วยงานต่างก็แนะนำว่าส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็นคดีแพ่ง
ลองไปฟ้องศาลเอาเนี่ย ก็พยายามติดต่อกับผู้รับเหมาสองคนสามีภรรยานี้แล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่ครับ
แต่มันก็ยังไม่คืบหน้าเหรอหรือว่ายังไงหรือไม่ได้คุยกันเลย คือคือประเด็นเนี่ยเขาฉลาดมากพอ
หนึ่งพอพอเราเริ่มมีการโพสต์เตือนภัยในกลุ่มโดยการเบอร์หน้าเขา
แต่ว่าเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเจ้าของบ้านเริ่มเตือนภัยไปแล้วนะเริ่มเริ่มมีการออกทีวี
ชื่อถึงเพจเขาบ้างแล้วเขารีบติดต่อเจ้าของบ้านก่อน
เพื่อเพื่อว่ามันจะได้เป็นหลักฐานในคดีเวลาฟ้องกันจริงใช่ไหมคะ
หนูไม่ได้ทิ้งพี่นะหนูแค่ติดปัญหาแต่คำว่าหนูไม่ทิ้งพี่
ขนาดที่บ้านนะคะเอาคนงานมานอนมีของให้ทำก็ไม่ทำงานให้เรา
เอาละผมผมพอเข้าใจแล้วก็คือ บรรดาผู้เสียหายเนี่ย
ว่าอย่างนี้ทนายเกิดผล ถ้าฟ้องแพ่งไปเนี่ย
ต่อให้เจรจากันได้แล้วให้เขากลับมาสร้างบ้านให้ใหม่เนี่ย
มันจะเจอเหมือนเดิมไหมหรือจะไว้ใจกันได้หรือเปล่า ครับ
หรือถ้าเรียกค่าเสียหายมาได้เอาอย่างพี่ยุ่น
ครับเสียไปล้านหก ได้บ้านมาแค่ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
พี่นิโดนไปสามล้านสี่บ้านห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าไอ้สัดส่วนส่วนต่างถ้าเขาจะใช้คืนมา
เขาจะผ่อนใช้หรือเขาจะใช้เดือนละกี่หมื่น

โดยหลักแล้วในการว่าจ้างให้สร้างบ้านนะครับมันคือสัญญาทางแพ่ง
หลักของมันก่อนนะ คือสัญญาทางแพ่ง
แม้เราอยากจะให้เป็นคดีอาญามันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคดีอาญาได้ดัง
ที่เราต้องการนะกฎหมายคือกฎหมาย
กฎหมายจะไปบิดให้เป็นนู่นเป็นนี่ ก็ยากเกินกว่า
จะมีพฤติการในการตั้งใจที่จะมาหลอก
โดยรู้ว่าวิธีการที่จะหลอก ให้มองเป็นคดีแพ่งได้อย่างไร
นะครับก็คือบางบางรายเนี่ยหนักถึงขั้นจับทำสัญญาเลยนะครับ
มีสัญญาด้วยสัญญาทุกอย่างแต่ในสัญญานั้นน่ะ
มันเป็นเพียงกลอุบายอย่างหนึ่งเพื่อให้หลงเชื่อว่านั่นคือ ข้อผูกมัด ในคดี ทางแพ่ง
แต่ความจริงตั้งใจจะมาหลอกก็มีเยอะ
แล้วก็ดูจากไหนว่าตั้งใจมาหลอกดูจากพฤติการดูจากการกระทำ
พฤติกรรมซ้ำที่เคยไปเกิดขึ้นกับที่อื่น
ในการลงมือก่อสร้างแล้วทิ้งงาน แล้วพอมีการท้วงติงก็มีการเข้ามาดูงานบ้าง
ปล่อยงานทิ้งบ้างปล่อยให้รั่วปล่อยให้พัง
แต่แต่จะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาไม่ได้อยู่ที่เราคิด
แต่อยู่ที่พฤติกรรมของผู้รับเหมารายนั้น
ถ้าเขาตั้งใจมาโกงต่อให้เขาสร้างบ้านไปครึ่งหนึ่งก็ยังถือว่าโกง
แต่ถ้าเขาไม่ตั้งใจจะโกงเพียงแต่ว่าเขาประสบปัญหา
ไม่สามารถส่งมอบงานได้ หรือมีปัญหาการทำงานแล้วมีปัญหากับผู้ว่าจ้าง
โดยไม่เคยตั้งใจมาโกงแต่ตอนแรกก็เป็นเพียงแพ่งอยู่วันยังค่ำ
มันไม่สามารถพลิกไปพลิกมาได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการนำสืบ
แล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาควรจะไปทางไหนดีฮะ
ด้วยหลักแล้วมันก็คือแพ่งเว้นแต่ว่าทางคุณพี่สองคนเนี่ยจะพิสูจน์ให้ได้ว่า
คนคนนี้ช่างคนนี้มีนิสัยแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้และทำแบบนี้ กับทุกคน
ผมฟังจากทางพี่นิเนี่ยโดยเฉพาะพี่นินะ
พี่นี่บอกอยากไปอาญาไม่อยากไปแพ่งทำไมทำไมพี่นี่ทำไมไม่อยากไป
เอาไปเรียกร้องค่าเสียหายคืนคุณต้องมาสร้างบ้านเราให้เสร็จ
ทำไมถึงอยากไปอาญา เพราะว่าก็รู้รู้ดูอยู่จากพฤติกรรมเนี้ย
คือการตั้งใจโกงตั้งใจโกงโดยเลี่ยงกฎหมายว่าให้มันเป็นแพ่ง
แต่การที่คุณทำบ้านเนี่ยปีนึงเนี่ยคุณรับบ้านสี่ห้าหลัง
ทั้งหมดสิบสี่หลังคุณรับภายในระยะเวลาสองปีเนี่ย
คุณย่อมรู้อยู่แล้วล่ะคุณทำงานไม่ได้แน่
แต่คุณก็ตั้งใจที่จะรับงานไปเรื่อยตั้งแต่ที่คุณมีปัญหาเรื่องโควิด
ก่อนที่คุณจะไปเซ็นสัญญาบ้านนครปฐมบ้านปฐุมบ้านอะไร
ซึ่งเป็นบ้านประมาณต้นปีหกห้าเนี่ยคุณควรจะเคลียร์บ้านหลังเก่า
แต่คุณไม่เคลียร์คุณเดินหน้าที่จะไปรับงานใหม่เพิ่ม
เพื่อคุณจะได้ไปไปเอาเงินตรงตรงคนอื่นมาใช้แล้วถ้าเขาบอกว่า
เขาต้องไปรับงานที่อื่นเพื่อเอาเงินมาทำบ้านให้เรา
มันใช่ไหมคะเจ้าของบ้านทุกหลังก่อนที่คุณจะสร้าง
คุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเบิกงวดงานก่อน
คุณไม่ได้ลงทุนให้เจ้าของบ้านก่อนคุณเบิกเบิกงวดงานเจ้าของบ้านไปก่อน
หมายถึงว่าพี่นี่อยากให้เป็นอาญาเพราะว่าอยากจะให้เขาถูกดำเนินคดี
มากกว่าต้องมาชดใช้อย่างเงี้เหรอหรือว่ายังไง คือส่วนหนึ่งอยากให้เป็นอย่างนั้น
และอีกอย่างเนี่ยคือตอนนี้เจ้าของบ้านถูกผู้รับเหมาโกงเนี่ย
ไม่ใช่แต่กลุ่มของเรานะคะมันเยอะมากในแต่ละวัน
ด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้กลัวกฎหมายทุกวันนี้เขาก็คิดแล้วว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้
เขาเขาได้เงินพวกเราไปเนี่ยเป็นสิบสิบล้าน อ่าแล้วแล้วบ้านพี่นี้จะทำยังไง
ก็ก็ถ้าสร้างใหม่ก็ต้องหาเงินมาทำใหม่ อายุเนี่ยจะห้าสิบแล้ว
กว่าจะเก็บเงินมาสร้างบ้านได้หนึ่งหลังเขาเอาไปในเวลาสองปี
แล้วอีกที่เราจะต้องหาเงินมาสร้างใหม่เนี่ยอีกเกือบสองล้าน
เราต้องเก็บหอมรอมลิฟต์กันใหม่แต่ในขณะที่เขา
คือคือเขาบอกว่าเขาเป็นแพ่งแต่เรามองมาว่าคุณโกง
คุณโกงเงินเราคุณโกงความฝันเราคุณโกงบ้านสิบสี่หลัง
ภายในระยะเวลาสองปีเนี่ยถ้าคนทำมาหากินสุจริต
ต้องทำให้เสร็จ คือเท่ากับว่า ในส่วนของบ้านที่เหลืออยู่เนี่ย
พี่นิจะไปหาเงินมาแล้วไปหาผู้รับเหมาใหม่มาสร้างเอง ใช่
เอาให้เสร็จ แต่ทางฝั่งเขาเนี่ยผู้รับเหมาเดิมเนี่ย ใช่ค่ะ
อยากให้เขาโดนคดีอาญาใช่ค่ะพี่ยุ่นเป็นอย่างนั้นไหม
ผมก็คิดอย่างนั้นครับ เพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับเขาจงใจ ก็คิดอย่างนั้น
เพราะหนึ่งเลยของผมเนี่ยผมคุยกับเขามาตลอดตั้งแต่เริ่มที่จะทำ
ผมบอกว่าผมมีเงินก้อนนี้นะเป็นก้อนที่ผมจะทำบ้านให้กับครอบครัว
เป็นความฝัน แต่เขาอะ เหมือนกับไม่ไม่ไม่สนใจอะ
คือจ้องแต่จะเบิกเงินมาทำได้หน่อยเบิกตังค์
บ้านเนี่ยล่าสุดจะเบิกค่าหลังคาแผ่นกระเบื้อง
ผมถามว่าชั้นหนึ่งคุณยังไม่เทเลยแล้วคุณเบิกไปล้านห้าล้านหกแล้ว
จะทำยังไงจะให้ผมอีกผมก็ให้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นงานผมสะดุดใช่เลยใช่ไหม
เขาบอกไม่ค่ะคือเขาก็พิมพ์ไลน์คุยนะฮะแชท
ผมก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยผมอยากให้เขาโดนคดีอาญา
เพราะว่าเหมือนกับ ป้องกันนะฮะไม่ให้เขาไปสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมอีก
นะครับเพราะตอนนี้มันโดนกันเยอะมาก แต่เราก็ยอมละ
เราก็ยอมเข้าเนื้อแล้วต้องคิดว่าไม่ได้เงินอยู่แล้วครับเพราะว่า
หนึ่ง เขาต้องไปหาเงินมาสร้างบ้านใหม่ให้เสร็จด้วยใช่ไหม ใช่แต่ของผมคงสร้างต่อไม่ได้
เพราะว่าโครงสร้างมันเสียหายนะฮะคงจะสร้างสร้างต่อไม่ได้แล้ว
ทนายเกิดผลเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวจะกลับมาถามว่า
แล้วตกลงอย่างนี้ถ้าเกิดว่าทางผู้เสียหายเขามองอย่างนี้กันเนี่ย
เอาจริงจริงแล้วมันควรจะไปยังไงต่อดีเพื่อเพื่อที่ว่าเอาบ้านเขาจะได้เสร็จ
ครับเงินไม่ศูนย์เปล่าอ่าหรือจะได้เงินกลับคืนมา
เขาควรจะเดินไปทางไหนดีไปทางแพ่งดีกว่าหรือว่าเอ้า
ก็อาญาก็ได้หรือยังไงดีอีกสักครู่กลับมานะครับ
สักครู่กลับมาฟังพร้อมกันครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเราพยายามติดต่อทางผู้รับเหมาของพี่นิกับพี่ยุ่น
โทรติดแต่ว่าไม่ได้รับสายนะฮะหากอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
รับสายเปิดปากกับภาคภูมิได้นะครับจะได้สอบถามจะได้พูดคุยกันนะฮะ
ขณะเดียวกันเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ทนายเกิดผลถ้าจะแนะนำทางฝั่งของ
ผู้ที่เขาเป็นเจ้าของบ้านที่เขาบอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ย คิดว่าเขาควรจะเดินไปยังไงต่อดีฮะ
เข้าใจความรู้สึกนะครับ เข้าใจความรู้สึกอึดอัดใจ ผมเองก็เคยโดนผู้รับเหมาทิ้งงานเหมือนกัน
ผมคิดในใจว่ากูจะไปเรียน ก่อสร้างเองหรือเปล่า แสดงว่าเชิญมาถูกคนแล้ว คือจริงๆคนเหล่านี้ตั้งใจจะมาโกงหรือเปล่า
ความรู้สึกเราเอาความรู้สึกก่อนเราคิดว่าเขาตั้งใจมาโกง แต่ว่ากันด้วยพยานหลักฐานก่อน นะครับ ใช่ ครับ
ว่ากันด้วยพยานหลักฐาน บังเอิญมันมีการว่าจ้างกันเกิดขึ้นมีการทำงานเกิดเกิดขึ้น
ถ้าเขารับเงินเราไปเลยตั้งแต่ก้อนแรกแล้วไม่ทำงานเลยเนี่ยหรือรับงานปั๊บรับงานปุ๊บมาปรับหน้าดินเพียงเล็กน้อย แล้วไม่ทำงานต่อ
อันเนี้ยน่าจะมองได้ว่าเป็นการตั้งใจฉ้อโกงตั้งแต่แรก แต่พอมันมีเนื้อหาหรือเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันก็กลายเป็นเรื่องของการทำงานไม่ตรงตามสัญญา หรือเรียกว่าผิดสัญญาพอมันผิดสัญญาสัญญานั่นคือสัญญาทางแพ่ง
สัญญาทางแพ่งมันเกิดเกิดจากการไม่ทำข้อตกลงภายหลังจากการตั้งใจมาทำสัญญาหรือเขาตั้งใจจะมาหลอก
ถ้าเขาตั้งใจจะมาหลอกแต่การทำสัญญาเป็นเพียงวิธีการเป็นเพียงกลอุบาย มันขึ้นอยู่กับเรานำสืบได้ว่าวิธีการที่ เราจะฟ้องเขาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรกันแน่
ถ้าหลักฐานมันเพียงพอว่าเขาตั้งใจมาโกง ตั้งใจมาหลอก แต่การมาตอกเสาเข็มการมาเอาคนงานมาเป็นเพียงพิธีการทำให้เราหลงเชื่อ
เหมือนกับการชักชวนการลงทุนทางธุรกิจอย่างอื่นเหมือนกันเล่นแชร์ลูกโซ่ก็เอาเงินปันผลมาจ่ายจริง
มีการลงทุนจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่มีเงินมาจ่ายให้จริง แบบนี้ก็เข้าข่ายฉ้อโกงได้
ซื้อสิ่งของมาเอาคนงานมาทิ้งคว่างแบบนี้ก็มีครับ
ผมก็เคยฟ้องติดคุกมาก็เคยมี แต่มันต้องนำสืบให้เห็น
ชัดเจนว่าพฤติกรรมของเขามันเป็นเช่นนั้นจริงๆถ้านำสืบไม่ได้
โอกาสที่ศาลจะยกฟ้องก็เป็นไปได้สูง

ความเสี่ยงมันจึงเป็นเรื่อง
ค่าฟ้องกันส่วนใหญ่เราจะฟ้องแพ่ง
ถ้าไปฟ้องอาญาโอกาสที่ศาลจะยกฟ้องเป็นไปได้สูงถ้าเราสืบไม่ได้
ว่าเขาตั้งใจเรามาหลอกแบบนี้จริง
คือถ้าเกิดเขามีหลักฐานว่าเอาก็นี่ไงเซ็นสัญญาไว้เอาละสร้างเสร็จไม่ทัน

ก็มีค่าปงค่าปรับก็ว่ากันไป

อย่างพี่นี้มองว่าโอ้โหอย่างนี้มันต้อง
ติดคุกนะมันต้องให้เป็นแบบอย่าง

อาจจะไปยากถ้าสืบได้ไม่ชัด
มันก็เป็นความตั้งใจของผู้เสียหาย
แต่ว่าพยานหลักฐานมันไปถึงแค่ไหน

ถ้าอย่างนี้เขาก็ควรจะไปทางแพ่งเพื่อ

หรือว่าเรียกค่าเสียหายคืนอย่างนี้
ก็มันอยู่ที่เจตนาของผู้ว่าจ้างผู้เสียหาย

ก็ต้องเรียกค่าเสียหายแทนแทนการกลับมาทำงาน ครับอ่ามี
มีอยู่หน่วยงานหนึ่งที่ทางผู้เสียหายบอกว่าไปยื่นเรื่องร้องเรียนเอาไว้นะครับ
คือทางสคบนะฮะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
เดี๋ยวเราสอบถามหน่อยนะฮะว่ากรณีนี้เนี่ย
ตกลงแล้วช่วยเหลือหรือดำเนินการกันได้อย่างไรบ้างนะครับ
ท่านภูมิในการฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านสัญญาของ
สคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ท่านผอฤทธิรทวีทรัพย์นะครับสวัสดีครับท่านผอครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิครับ และ ผู้ร่วมรายการใช่ไหมครับสองท่านใช่ไหมครับ ผมด้วย ใช่ครับ

ครับท่านท่านผอครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างเงี้
กรณีของผู้รับเหมาทิ้งงานถ้าผู้เสียหายเขาไปยื่นเรื่องร้องเรียนเนี่ย
เราช่วยเขาได้ไหมฮะมันสามารถทำยังไงได้บ้างฮะ
ก็เรียนเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าในประเด็นที่มีการร้องเรียนไว้ที่สคบแล้วเนี่ย
มิติการดำเนินการทางแพ่งเนี่ยเราดำเนินการจนสุดกระบวนการนะครับ
คือนำคดีขึ้นสู่ศาลแทนผู้บริโภคคดีผู้บริโภคเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าเสียหายไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีทั้งสิ้น นะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยระหว่างทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถติดตามตัวผู้รับเหมาหรือผู้รับจ้างที่ทิ้งงานไปได้เนี่ย
มาให้รับผิดชอบชดใช้ได้เนี่ยมันก็จะเกิดผลดีกับผู้เสียหายนะครับ
ทีนี้ในกระบวนการอย่างที่ร้องที่สคบแล้วเนี่ยนำเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า
ธุรกิจรับจ้างก่อสร้างบ้านเนี่ยมันจะมินเมย์อยู่สองประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกคือเป็นเรื่องว่าใช้สัญญาทางแพ่งเนี่ยบังบังหน้าเพื่ออำพรางไม่ให้เป็นความผิดทางอาญานะครับ
กระบวนการนี้มีแน่นอนในเรื่องของพฤติการต่างๆแต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อที่จริงและพยานหลักฐานนะครับว่า
เจตนาของผู้ที่รับจ้างเนี่ยเขาเจตนาจงใจมาตั้งแต่ต้นนะครับหรือว่ามีใช้พฤติการอะไรต่างๆมาแฝงเพิ่มเติมเข้าไปก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปดูที่ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
แต่ส่วนหนึ่งนะครับมาตรการทางอาญาเนี่ยสคบก็ดูแลนะครับเพราะว่าเรื่องการรับจ้างก่อสร้างบ้านเนี่ยเป็นธุรกิจที่คณะกรรมการว่าด้วยสัญญานี้กำหนดเป็นธุรกิจควบคุมสัญญาอยู่แล้ว
ผู้ใดก็ตามนะครับที่รับ จ้างก่อสร้างบ้านแล้วไม่ใช้ข้อความตามสัญญาที่คณะกรรมการหรือกฎหมายกำหนดเนี่ยมีโทษทางอาญาจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองแสนหรือทั้งจำทั้งปรับครับท่าน
ตรงนี้ทางสคบจะดำเนินการเองหรือว่าทางผู้เสียหายเขาต้องไปดำเนินการทางอาญา
ในทางอาญานี้สคบถ้าปรากฏข้อจริงชัดนะครับอย่างวันนี้รู้ชื่อรู้ตัวของผู้ทำความผิดเนี่ยเราสามารถดำเนินคดีได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าในส่วนของผู้เสียหายที่เขาไปร้องเรียนกับสคบไว้สคบยืนยันว่า มีหน่วยงานในการช่วยเหลือดำเนินการจนถึงขั้นฟ้องศาลใช่ไหมฮะ
ในทางแพ่งนี้เรายินดีครับเรายินดีดำเนินการช่วยเหลือจนสุดกระบวนการเลยครับท่าน
เพราะฉะนั้นอย่างพี่นิกับพี่ยุ่นแล้วก็บรรดาบ้านอีกสิบสามสิบสี่หลังเนี่ยตอนนี้เขาต้องทำยังไงต่อครับท่านท่านผอฮะ
ตอนนี้ท่านท่านทั้งสองลายที่ที่อยู่รายการนี้ท่านท่านร้องเรียนที่สคบแล้วใช่ไหมครับ
ไปร้องแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อยังครับเพราะว่า
กระทรวงยุติธรรม ก็หมดเวลาแล้วก็เลยยังไม่ได้ไปส คบ อ่า ยังไม่ได้ไปร้องที่สคบครับท่านครับ ครับครับครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านคือกระบวนการตอนนี้ท่านท่านเลขาธิการสคบหรือนำนโยบายรัฐบาลเนี่ยคือการร้องเรียนสามารถร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้ครับเข้าเว็บไซต์ของสคบก็ร้องเรียนได้ครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าให้ผู้เสียหายร้องเรียนมายังสคบ ทางทาง คดีแพ่ง เดี๋ยวสคบเนี่ยมีหน่วยงานมีเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือแล้วก็ดำเนินการจนถึงขั้นฟ้องร้องในชั้นศาล ใช่ครับใช่ครับ
ทางคดีแพ่ง แล้วถ้าพิสูจน์ทราบได้เดี๋ยวสคบจะไปตรวจสอบต่ออีกว่าผู้รับเหมาเนี่ยเรื่องการสร้างบ้านเนี่ย ตั้งใจหรือว่าเจตนาจะไปโกงเขาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าพบว่ามีเจตนาเนี่ยเดี๋ยวสคบก็จะดำเนินคดีอาญาเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับ ในในในทางอาญาเนี่ยเดี๋ยวต้องดูข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพิ่มเติมแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าธุรกิจรับจ้าง อืม

ถ้าเกิดว่าไม่ยื่นทางออนไลน์เนี่ย เขาสามารถไปหาท่านผอหรือว่าเดินทางไปหาที่สคบได้ไหมฮะ

ได้ได้ทั้งสองช่องทางครับเอาที่ทางผู้เสียหายหรือผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยสะดวกครับท่าน อ่า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตจะให้เบอร์โทรศัพท์ทางท่านผอไว้กับทางทางฝั่งพี่ๆผู้เสียหายแล้วกันนะฮะเผื่อจะได้นัดหมายกันแล้วก็ไปพบไปเจอไปยื่นเรื่องกันนะครับ

ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนิดเดียวนะครับว่าธุรกิจรับจ้างก่อสร้างปัจจุบันเนี่ยรับจ้างก่อสร้างบ้านปัจจุบันนี้เป็นปัญหามากนะครับ แล้วก็ ท่านเองก็เจอนะผมผมเองญาติเองก็เจอนะครับ

ก็ยังมีปัญหานะครับแล้ว ก็มันเป็นปัญหาที่ที่ใกล้เคียงกันกับข้อเท็จจริงอย่างที่เรียนตอนต้นว่าเอ๊ะบางรายเนี่ยเจตนาที่ชัดเจนว่าจะจะผิดไปทางอาญาด้วยนะครับก็นำเรียนว่า เอ่อถ้ายังอยู่ในวิสัยที่จะประกอบธุรกิจที่สุจริตได้อยากให้เข้ามาคุยอยากให้เข้ามาแก้ไขปัญหาและรับผิดชอบนะครับต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นอีกส่วน หนึ่งเนี่ย หเออแสดงอ่า ครับท่าน น่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสคบเองก็ดีนะครับหรือว่าทางหน่วยงานที่ไปแจ้งความดำเนินคดีทางอาญาไว้แล้วเนี่ย
รบกวนทางพนักงานสอบสวนหรือตามนโยบายของท่านผบตรเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหายได้ด้วยส่วนหนึ่งครับ
คือผู้รับเหมาดีก็มีเยอะแต่ผู้รับเหมาที่แบบเป็นศรีถนนชัยทำสัญญาแบบนี้ขึ้นมาเพื่อจะไปหลอกเงินเขาเนี่ยให้ดูลักษณะทางแพ่งอันนี้ก็มีใช่ไหมฮะที่สคบเจอ
มีเยอะพอสมควรครับโอ้โห
พอสมควรด้วยขอบพระคุณนะครับท่านครับ

ได้ครับขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ

เขามีเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการเรื่องทางแพ่งให้ด้วย
เกิดผลมองแล้วถ้าแบบนี้
คือในคดีหลักๆมันมองเป็นคดีแพ่งอยู่แล้วล่ะ

เราต้องมาคุยกันในรายละเอียดเชิงลึก

คือต้องเสียเวลาคุยกับทนายความ
หรือว่าหาทนายความที่มีมุมมองในทิศทางเดียวกันแล้ว
แต่ทนายความจะทำตามใจเราไม่ได้นะ
เขาจะดูที่พยานหลักฐานมันไปได้ไหม

ให้เราเข้าสำคัญผิดว่าเป็นเรื่องข้อสัญญาทางแพ่งหรือเปล่า

เพราะ การแนะนำปัญหาข้อกฎหมายที่ถูกต้อง
มันต้องเป็นเรื่องที่เป็นอย่างถูกต้องนะ
เพราะว่าแนะนำตามใจเราก็เหมือนแนะนำให้เราไปติดคุกอีกขาหนึ่งเหมือนกัน

เอามาถึงขนาดนี้พอฟังเรื่องราวแล้วได้คุยกันเนี่ยฮะ

จะเอายังไงต่อดีกับความขวัญของเราบ้านของเราเนี่ยฮะ

เพราะว่าถ้าเขาดูรายการนี้อยู่ป่านนี้คนคนที่เข้าเงินเราไปเนี่ยคงจะนั่งยิ้ม
เพราะ กว่าขบวนการทางกฎหมายจะได้เริ่มอีกสามปีนี่ถ้าฟันอีกสักสิบหลังก็รวยแล้ว คือ
เพราะมันจะเกิดเพราะมันจะเกิดระบบอย่างนี้เหรอคือพี่นิกังวลว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เพราะเขามองแล้วว่าโอ้โห เดี๋ยวก็ไปรับเจ้าอื่นต่อเจ้าอื่นต่อเนี่ย
หลังจากนั้นเริ่มเห็นแล้วไม่มีใครทำอะไรเราได้เลย

บ้านพี่ยุ่นนี่เซ็นหลังสุดได้แค่คาน
แต่ถ้าจะมองอย่างนั้นซะทีเดียวผมว่าก็ไม่ก็ไม่ใช่นะพี่นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาดูอยู่เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า ไปชี้ช่องให้เขา
คือถ้าฟังจากทางสคบหรือว่าฟังจากทนายเกิดผลเนี่ย ถ้าเขานำสืบได้อะว่าคุณจงใจโกงเขาเนี่ย
คุณก็ติดคุกนะ ค่าเสียหายก็ต้อง ใช้นะคือ อย่างนี้นะ คืออย่างนี้นะครับ
ผมไม่ได้บอกว่าเคสของเขาเนี่ยไม่ใช่การโกงนะ แต่โดยหลักพื้นฐานในสัญญามันคือคดีแพ่งก่อน อืม
แต่ถ้าเรามีพยานหลักฐาน หรือมีแนวทางหรือมีข้อมูลเพียงพอว่า คนนี้ตั้งใจมาโกง
แค่มาทำสัญญากู้ทำสัญญา เพื่อให้เราหลงเชื่อว่าจะมีการทำก่อสร้างบ้านจริง
แต่ความจริงไม่เคยคิดจะสร้างบ้านเราอย่างของพี่ เนี่ย ผมว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะ ครับ อันนี้ได้แค่ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
คือผมเข้าใจว่าพี่นิเนี่ยเอาเอาพูดตรงคือพี่นิคงเจ็บแค้นนั่นแหละใช่ไหม
เพราะว่า ก็เลยจะมุ่งว่าอยากจะให้เขาต้องรับโทษคดีอาญาต้องติดคุกต้องติดคุก
แต่ว่าในเมื่อทาง ทาง มัน มันเอาอย่างนั้นไม่ได้ต่อให้เรารู้ว่าเขาทำผิดเนี่ย
หลักฐานไม่ถึงมันก็ต้องแต่ถ้าหลักฐานมันมี มันไปได้อยู่แล้วครับ
มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่โกงนะเขาอาจจะโกงจริงก็ได้
แต่หลักฐานมีหรือไม่มีคือแค่นั้นครับ
เวลาผมหมดขอสั้นเลยฮะคนละนิดหน่อยกันแล้วกัน
สุดท้ายพี่นิมีอะไรถ้าอยากฝากบอกถึงเนี่ยอยากฝากบอกอะไรกับเขา
ฝากบอกกับคนที่ทำเจ้าคนที่มาโกงเราเหรอคะ
จะบอกว่าในขณะนี้กฎหมายยังทำอะไรคุณไม่ได้
แต่กฎแห่งกรรมมันมีขอร้องเถอะค่ะอย่าไปดับฝันบ้านอื่นอื่น

ครับผมเองก็ ความฝันพังทลายนะครับไม่มีบ้านให้กับครอบครัว
แต่ส่วนหนึ่งก็คืออยากฝากเขาว่าอย่าไปทำกับคนอื่นเลยฮะ
เพราะว่ามันเศร้านะพี่พูดตรงมันเป็นความเศร้าลึกในใจ

ขอให้ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้จะเป็นทางไหนนะ
แต่ยังไงก็ขอให้ความฝันเรื่องบ้านสำเร็จกันในสักวันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณนะฮะแล้วก็พยายามเป็นสื่อกลางให้อย่างเต็มที่แล้ว
ขอบคุณคุณทนายเกิดผลนะครับแนะนำข้อมูลเรื่องกฎหมายกัน
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี